ผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าถอยรถป้ายแดงมาได้ ห้า วัน
นึกถึงคนที่เพิ่งจะถอยรถป้ายแดงมาใหม่

แล้ววันดีคืนดีฝนตกหนักมาก
ฝนตกหนักแล้วไปลากเอาแผ่นเหล็กของตึกสูงกว่าสิบเมตรเนี่ย
ร่วงลงมา ใส่รถป้ายแดงเนี่ยแหละครับ โอ้ย
คราวนี้ถามหาความรับผิดชอบจากทางเจ้าของตึก
แรกคุยกันก็เหมือนว่าจะคุยกันได้ด้วยดี
แต่ต่อมาพอมีทนายความเข้ามาเท่านั้นแหละเขาบอกว่า

ฝั่งนู้นบอกว่าถ้าอยากได้ก็ต้องไปฟ้องเอา

ฝนยังตกพร่ำอยู่เลยนะจอดอยู่หน้าตึกแห่งหนึ่ง

ร่วงลงมาใส่หลังคาและกระจกหน้ารถเสียหายเต็มครับ
คุณสบายทิพย์เป็นผู้เสียหายบอกว่า
ถอยรถออกมาได้ห้าวันป้ายแดงยังเห็นอยู่ชัดเลยนะฮะ
ขับรถไปกินข้าวเย็นไปกันตามภาษาพ่อแม่ลูกนะฮะ

จังหวะที่ขึ้นรถจะกลับบ้านเนี่ยแผ่นเหล็กร่วงลงมาใส่รถ
โชคดีว่าคนบนรถไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครเป็นอะไร
แต่ถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์รุนแรงกว่านี้ล่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสองทุ่มกว่าครับ
ตุลาคมในพื้นที่ตัวเมืองสระบุรีครับ

วันหลังเกิดเหตุเรียกประกันภัยมาเคลม

เจ้าหน้าที่บอกว่ามีหลายจุดนะที่เสียหาย
กระจกหลังคาคานด้านข้างที่เชื่อมกับหลังคา

ซุ้มล้อหน้าฝั่งคนขับที่ปัดน้ำฝน
แล้วก็รอยสีถลอกตามจุดต่างอีก
ระยะเวลาการซ่อมเนี่ยเร็วสุดประมาณ สามถึงห้า วัน
หรืออาจจะต้องรอถึงหนึ่งเดือนก็เป็นไปได้
มาอีกสองวันครับสิบเอ็ดตุลาฝ่ายเจ้าของตึก
ทางด้านของเจ้าของรถเนี่ยเขาก็ไปทวงถามว่า
ตึกนี้จะมีความรับผิดชอบช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างหรือเปล่า

เห็นบอกว่าก็คุยกันดีอยู่เลยนะ
จนกระทั่งเรื่องนี้เนี่ยมีทนายความเข้ามา

ผมไม่ให้ลูกความผมจ่ายอะไรทั้งนั้น

อ้าว แล้วฉันต้องทำยังไงต่อเนี่ย
ก็เหล็กมันตกลงมาจากตึกของคุณไม่ใช่เหรอ
ฝั่งคู่กรณีเนี่ยยังไม่มีแม้แต่คำขอโทษเลยนะครับ

ไม่เคยโทรมาถามด้วยว่าเป็นยังไงบ้างพี่ตอนนี้

เห็นว่าต้องรอวิศวกรเดินทางมาจากจีนเลยนะฮะ

ทีมช่างประจำศูนย์ยังไม่กล้าจะเปลี่ยนอะไรให้เอง
ต้องรอผู้เชี่ยวชาญเป็นทีมวิศวกรจากจีน
ก็คาดว่าจากตอนแรกเร็วสุด สามถึงห้า วันใช่ไหมฮะ
ตอนนี้น่าจะเป็นกรอบเวลาประมาณหนึ่งเดือนแล้วล่ะ

คู่กรณีครับตั้งแต่วันนั้นก็เงียบหายไปเลย

และส่วนที่ตัวเองขาดประโยชน์จากการไม่ได้ใช้รถนะฮะ

แต่ถ้าหากว่าฝั่งทางเจ้าของตึก

ชดเชยเยียวยาอะไรต่างคุยแล้วโอเคลงตัว

เขาบอกว่าถ้าเกิดว่า
อยากจะได้ก็ให้ไปฟ้องเอาเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวคงต้องแบบลองสอบถามปรึกษาทนายอีกทีนึงอะค่ะ

แต่คิดว่าก็น่าจะใช้สิทธิ์ตามกฎหมายอะค่ะ
น่าจะแบบไม่ได้ไม่ได้โทรไปคุยแล้วแหละ
เพราะว่าวันนั้นก็คุยค่อนข้างชัดเจนแล้ว
ก็คือเขาไม่เขาไม่คุยต่อ
เขายื่นคำขาดเลยว่าเขาไม่รับผิดชอบอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็น่าจะมีส่วนที่เขาแบบต้องรับผิดชอบด้วย
แต่ว่าถ้าคุยกันแล้วแบบตกลงกันได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ไม่อยากให้แบบยืดเยื้ออะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่อยากแบบให้ฟ้องร้องอะไรอย่างนี้

ฝั่งเจ้าของรถบอกว่าถ้าคุยกันรู้เรื่องก็ไม่อยากฟ้องร้องหรอกนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวคงต้องรอฟังว่าในฝั่งของทางตึก
เจ้าของตึกเขาจะว่ายังไงมีคำชี้แจงเพิ่มเติมยังไง
หรือว่าในมุมกฎหมายแล้วจะมีแง่มุมตรงไหน

เดี๋ยวมีความคืบหน้าก็จะรายงานให้ทราบต่อไปด้วยฮะ
เรื่องนี้ก็อยากรู้เลยนะว่าท้ายที่สุดมันจะจบลงยังไง
เพราะว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้ นะคะ ใช่ ค่ะ